คุณผู้ชมคะชาวบ้านในอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เขาบอกว่าเขาหวาดกลัวผู้ชายคนนี้ค่ะ
เพราะว่าเหมือนกับมีอาการป่วยทางจิตทางประสาทหรือเปล่าก็ไม่รู้
เดินถืออาวุธแล้วก็เดินวนไปวนมาอยู่ในหมู่บ้านทั้งกลางวันทั้งกลางคืน

มีภาพจากกล้องวงจรปิดหน้าบ้านหลังหนึ่งบันทึกภาพเอาไว้ได้ค่ะ

หน้าบ้านหลังหนึ่งในตำบลประทัดบุอำเภอประโคนชัยจังหวัดบุรีรำ
เห็นผู้ชายคนนี้นะคะถือมีดเข้ามา
แล้วก็มาทำร้ายชาวบ้านที่เขาเดินผ่านอยู่ในซอยของหมู่บ้านนะคะครับ
คนเขาก็กลัวนะคะเนี่ยค่ะแล้วก็เดินวนเวียนอยู่แบบนี้ในหมู่บ้านตลอดเลยครับ
มีคนที่อยู่ใกล้บ้านกับผู้ชายคนนี้นะครับ
บอกว่าชายคนนี้เคยใช้มีดมาฟันรั้วหน้าบ้านของเขาจนพังเสียหายมาแล้วนะครับ
แล้วยังพยายามจะเข้ามาทำร้ายสามีของเธอถึงในบ้านด้วย
ตอนนั้นก็แจ้งความไปแล้วแต่ตำรวจไม่ได้มาจัดการอะไรให้
แล้วคราวนี้ก็มีอีกนะครับเลยอยากให้เจ้าหน้าที่ช่วยมาดูแลให้หน่อย
ถือมีดวิ่งตามหาแฟนหนูเพื่อที่จะ

เรื่องก็ไม่ไม่ถึงไหนอันนี้ของเราก็คือมีแต่ว่าป้องกันตัวเอง

ชาวบ้านอีกคนก็บอกว่าพฤติกรรมของชายคนนี้น่ากลัวมากนะฮะ
บางคนเนี่ยเขาไม่ได้ไปยุ่งด้วยนะฮะนั่งอยู่ในบ้านของตัวเอง
ผู้ชายคนนี้ก็ยังแบบจะเข้าไปทำร้ายเขาหมด เจอเด็กเจอคนแก่
จะทำร้ายเขาหมดนะครับตอนนี้ก็กลัวกันมาก
เพราะไม่รู้ว่านายคนนี้เนี่ยอยู่ดีจะเกิดอาการแบบนี้ขึ้นตอนไหน นี่ฮะ น่ากลัวมากค่ะ คน

ไปถึงไหนเขาก็กลัวคนคนนั้นก็กลัวเหมือนกันไปหมู่บ้านไหนก็กลัวเหมือนกันเพราะว่าคนนี้เป็นประจำเป็นมานานแล้ว ตัวคุณแม่เองโดนไหมเคยโดนไหม ลูกสาวโดน ไม่โดนแต่ลูกสาวเนี่ย นั่นแหละบ้านอยู่ตรงนั้นมันก็ไปเหมือนกันมันก็เรียกเหมือนกันเรียกพ่อบ้านแต่ไม่เคยออก
มาสองปีกว่าแล้วที่เป็น ครับ แล้วเบื้องต้นจะมีวิธีการดูแลตัวเองเบื้องต้นยังไงบ้าง นี่แต่ป้องกันตัวเองคือตอนเย็นก็ปิดบ้านอยู่เลย
ชาวบ้านเลยบอกว่าฝากบอกไปถึงตำรวจช่วยหน่อยนะ

หลักฐานเนี่ยมันเป็นอย่างนี้แต่บางทีพอเจ้าหน้าที่มา
อ้าวเขาไม่ได้เกิดอาการมาไม่เจอเหตุ
ซึ่งน้ำมันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วชาวบ้านเขาต้องอยู่อย่างนี้เขาบอกเขาไม่ไหว